ในช่วงเวลานี้มันมีคดียาเสพติดอยู่สองคดีนะฮะที่จะต้องไปแกะรอยถึงต้นต่อถึงที่มาว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เนื่องจากผู้รับปลายทางเนี่ยที่มีกล่องพัสดุมาถึงบ้านเนี่ย
เขาตกเป็นทั้งผู้ต้องสงสัยและเป็นผู้ต้องหา ของสารวัตรแย้เนี่ยเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของน้องปลา เอาเรื่องของน้องปลาก่อนน้องปลาเป็นหญิงสาวชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอายุยี่สิบสองปีนะเธอมีพี่น้องฝาแฝด
ปรากฏว่าวันหนึ่งมีกล่องพัสดุถูกส่งมาที่บ้านเนี่ยนะฮะ แล้วข้างในเนี่ยก็ซุกซ่อนยาเสพติดที่เป็นยาไอซ์เอาไว้ สิบจุดสาม กรัม
ก็ถูกชุด จับกลุ่มที่เขามาซุ่มดูอยู่ บุกเข้าจับกลุ่มดำเนินคดีตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำในช่วงระหว่างการดำเนินคดีของทางพนักงานสอบสวนเขา ถูกฝากขังไว้ที่ศาล คือทั้งญาติญาตินะครับพี่น้องครอบครัค่ะ วยืนยันว่าน้องปลานี้ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างแน่นอน นะ ใช่ค่ะ แต่ว่าชื่อที่กล่องพัสดุเป็นชื่อน้องปลาจ
แล้วน้องปลาออกไปเซ็นรับเซ็นรับได้สักสองนาทีเจ้าหน้าที่บุกจับเลย ใช่ค่ะ ถึงตัวเลย
แต่ทีนี้พออยู่ในเรือนจำอยู่ระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยประกันตัวตั้งแปดแสนนะทางครอบครัวบอกไม่มีสตังค์อะ ใช่
มีเพื่อนสนิทของน้องปลาออกมาให้ข้อมูลนะฮะเมื่อวานนี้ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าเรื่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยมันมีเพื่อนในกลุ่ม ที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ เป็นผู้หญิงที่ชื่อตา เป็นคนมาบอกน้องปลาว่าขอยืมชื่อนามสกุลยืค่ะ ค่ะ มที่อยู่หน่อยจะส่งของมาถึงเพื่อที่จะเอาไปเซอร์ไพรส์แฟน นี่เขามีหลักฐานการแชท
ด้วยนะคะ อืม ทีนี้มันก็ต้องไล่กันแล้ว ว่าตกลงแล้วเออมันยังไงกันแน่ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องไล่ไปที่ต้นทางก่อน ว่าจริงไหม ผู้หญิงที่ชื่อตาเนี่ย วันนี้ตำรวจนะครับได้ออกหมายเรียก หญิงสาวที่ชื่อตาให้มาที่สภ.ค่ะ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นเจ้าของคดีนะครับเพื่อจะมาสอบปากคำกรณีนี้นะครับกรณีที่ ผู้ที่เป็นพยานในกลุ่มของ

หลังเกิดเหตุ เพื่อนๆของปลา ที่รู้จักกันในกลุ่มเนี่ยแล้วก็รู้เรื่องนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าไม่ใช่ของเธอไม่ได้สั่งเนี่ยตาไม่ได้สั่งไม่ได้ยืมชื่อปลาในการส่งพัสดุมาแล้วเนี่ย จะหนีทำไม หายไปทำไม อืม ทุกคนก็เลยมั่นใจว่าพัสดุกล่องนี้เป็นของตาแน่ๆนะฮะวันนี้ตามาปรากฏตัวนะครับเพราะว่าต้องมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามคดีนะคุณพัชรวรินพัชรปภานันบอกว่าพอตามาถึงเนี่ยนักข่าวก็พยายามจะขอสัมภาษณ์ไงคุณเดี๋ยวมาสอนค่ะตาบอกสั้นเลยบอกว่าข่าวที่สื่อออกอ่ะมันเกินไปแล้วก็เข้าห้องสอบสวนไปนะครับตำรวจใช้เวลาสอบสวนนานนะครับตั้งแต่บ่ายถึงค่ำก่อนที่จะกลับออกไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมแล้ว
สอบสวนก็บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะว่าต้องขยายผลเพิ่มอีกเยอะเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ปูเป้ที่เป็นพี่สาวฝาแฝดของปลาได้เปิดเผยคลิปเสียงระหว่างที่ปูเป้
ได้พูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อโต้งนะท่านผู้ชมตัวละครเยอะหน่อย
โต้งนี่เป็นคนสนิทเป็นเพื่อนชายคนสนิทของตา
โดยเขาได้พูดคุยทางโทรศัพท์เมื่อยี่สิบมิถุนายน
หลังจากที่สิบเจ็ดมิถุนายนตาได้วีดีโอคอลขอยืมที่อยู่กับปลานะ
ยี่สิบมิถุนายนปูเป้พี่สาวฝาแฝดของปลาบอกว่า
ได้คุยกับโต้งที่เป็นเพื่อนสนิทของตาโต้งบอกว่ารู้ว่าพัสดุ
ที่ส่งมาที่บ้านปลาแล้วมียาไอซ์สิบจุดสามกรัมเนี่ยเป็นของใคร
โต้งก็อยากจะช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้โต้งก็สงสารปลานะ
ที่ต้องมาติดคุกจากเรื่องนี้ ซึ่งมันตรงกับเพื่อนสนิทของปลาหลายคน
ที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีคนสนิทของตามาบอกว่า
พัสดุนั้นคือของตา ทุกคนอยากจะช่วยปลาแต่ช่วยไม่ได้
ตาห้ามไว้ ไม่ให้ไปบอกใคร มีคลิปเสียงนะครับ ค่ะ
กูอะโคตรสงสารเลยปาไม่รู้เรื่องเลย
แล้วไม่และไม่มีความรับผิดชอบอะไรสักอย่าง
เขาจะกลับมาทำอีกไหมพี่เขาจะกลับมาขายยาอีกไหม
ตอนนี้มันตอนนี้มันยัง แต่ว่ามันขายแน่เพราะไม่มี
พี่ยิ่งพูดแบบนี้หนูยิ่งเสียใจที่พี่รู้ความจริงแล้ว
ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เลย ว่าเราเราไปบอกตำรวจได้ป่
ต้องไปบอกยังไงมันไม่มีหลักฐาน มันให้ทางกรุงมันให้ทางกรุงเทพ
พี่มีข้อมูลอะไรไหมพี่ช่วยหนูหน่อย
แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นหลักฐานได้แบบสำคัญนะ ก็ต้องขึ้น
อยู่กับตำรวจว่าจะขยายผลไปถึงไหมแล้วค่ะชายที่ชื่อ
โต้งเนี่ยที่ปูเป้พี่สาวฝาแฝดของตาของปลาเขาได้คุย
ด้วยเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเขามีหลักฐานอะไรที่มันจะเชื่อมโยงไปถึง
สิ่งที่ตาจะเป็นเจ้าของกล่องพัสดุจริงหรือเปล่า
แต่พอสอบปากคำคนที่ชื่อตาเรียบร้อยแล้วออกไปจากโรงพักแล้ว
เขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรตำรวจก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่ม ก็คงอยากจะขยายผลต่อตำรวจ นะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะตำรวจได้เชิญพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นเพื่อนน้องปลา
และเขาไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพสุวรรณภูมิด้วยนะคะ
คือเขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พัสดุมาส่งไง
คนนี้ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่ม
ส่วนพี่สาวฝาแฝดของน้องปลาที่ชื่อว่าปูเป้เนี่ยค่ะ
วันนี้ก็ไปประสานกับทนายความเพื่อที่จะยื่นเรื่องอุทธรณ์
ขอประกันตัวน้องปลายื่นเรื่องไปตอนบ่าย
สารท่านนัดฟังผลวันจันทร์นะคะหนึ่งกรกฎาคม
ทีนี้ค่ะมีประเด็นสำคัญมีสาวธอมคนนึง
เป็นเพื่อนของน้องปลาแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
วันที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสุวรรณภูมิมาตรวจค้นนะคะ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีหมายค้นที่จะเข้าไปตรวจค้นในบ้านนะคะ
และเจ้าบ้านก็ไม่ได้ร่วมตรวจค้นกับเจ้าหน้าที่ด้วย
อันนี้สำคัญนะคะสำคัญยังไงเดี๋ยวอาจารย์ประเมฆ
อธิบดีอายการจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นขั้นตอนตามกฎหมายอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยทั้งปลาทั้งเพื่อนคือไม่กังวลไง
เจ้าหน้าที่มาจะตรวจค้นจะอะไรก็อะปล่อยเลยให้เจ้าหน้าที่จัดการ
เพราะยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจจนมาแกะกล่องพัสดุดู
ว่ามันมียาเสพติดตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรนะ
เพราะเจ้าตัวน้องปลาเองก็ยืนยันว่าไม่ใช่ของปลา
ไม่มีหมายค้นเลยครับ จู่จู่เขาก็เดินเข้ามาเขาก็บอกว่า
ขอค้นหน่อยโดยที่มาค้นห้องไม่มีเจ้าบ้าน
เขาก็เดินเข้าไปค้นในบ้านรอบบ้านจนเขาก็เดินออกมา
ถามว่านี่คือกล่องอะไรมาเจอกล่องพัสดุปริศนีย์
วางอยู่เตียงอยู่หน้าหน้าบ้านนี่คือกล่องอะไร
กล่องของใครก็เลยบอกน้องปลาก็เลยบอกว่ากล่องของหนู
แต่ไม่ใช่ของหนูเพราะพี่เขาส่งมาเขาเลยบอกว่า
คดีของปลาเนี่ยดูท่าทางแล้วก็คงจะต้องไปขยายผล
จากบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อนะฮะ แล้วก็รอดูว่า ใช่ค่ะ
ได้ประกันตัวระหว่างสู้คดีไหมแต่ที่สำคัญเนี่ย
มันก็คือว่ากล่องพัสดุที่มาถึงบ้านของน้องปลาเนี่ย

ก็เหมือนที่ส่งไปที่บ้านสารวัตรแย้ใช่ไหม

ถ้าไม่ใช่เป็นชื่อที่อยู่ของเรา

เราไม่เซ็นรับเราไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องเนี่ย

แต่กรณีเนี้ยมันเป็นชื่อที่อยู่แล้วมันส่งมาถึงมือเราเนี่ย
แต่พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้จะทำยังไง

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด

ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
บอกว่าวิธีปฏิบัติในการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่นะ
ถ้าเจ้าหน้าที่รู้ว่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายมาส่งที่บ้านของผู้ต้องสงสัย

ต้องมีหมายค้นมาด้วยโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เพราะว่ามันเป็นคดีที่โทษหนักนะฮะ
ถ้าไม่มีหมายค้น ก็ต้องมีเหตุที่จะเข้าบ้านเขาแล้วก็แจ้งให้ทราบชัดเจน
เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ในการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
ส่วนเจ้าบ้าน ก็มีหน้าที่ในการพาเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้น
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของเจ้าบ้านเช่นกัน
แต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่า คนที่รับสิ่งของ ครอบครองสิ่งของแล้ว
หรือจะยังไม่ครอบครองก็แล้วแต่แต่ว่ากรณีนี้มันมีการเซ็นรับ
แต่ยังไม่ได้เปิด เจ้าหน้าที่มาเปิด ซึ่งไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีในกล่อง ค่ะ
ในกล่องเนี่ยมีอะไรแต่กลับถูกนำตัวไปดำเนินคดี
ซึ่งความจริงแล้วมันถือว่า

เดี๋ยวลองฟังอาจารย์ดูนะครับ
คนที่รับสิ่งของเหล่านั้นครอบครองหรือยัง
มันจะเป็นประเด็นทางกฎหมายขึ้นมาทันที
นี่ส่งก็ยังไม่รับการครอบครองและไปควบคุมดำเนินคดีเนี่ยมันมีปัญหาไง

รับแต่เขายังไม่ได้เปิดดูไม่รู้ว่ามันคืออะไร

แต่ถ้าเข้ามาปั๊บเปิดดูแล้วโอ้ใช่อันนี้ของเก็บใส่ก็
อันนี้ครอบครองต้องเข้าใจคำว่าครอบครอง

ซึ่งชาวบ้านประชาชนต้องรู้สิทธิ์ตัวเอง

เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์บางประการตามกฎหมายแต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ที่เราก็มีตามกฎหมาย
ไปถึงต้องบอกบอกให้เขาเรียบร้อยจะค้นหาอะไรมีหมายต้องแสดงหมาย
ถ้าไม่มีหมายต้องมีเหตุที่จะเข้าโดยบอกเลย
แล้วบันทึกจับกลุ่มเนี่ยมันจะต้องเขียน
ผมบอกเลยแนะนำวันนี้เลยถ้าจะทำคดีนี้นะเราไม่ได้เข้าข้างใคร
ให้ไปดูบันทึกจับกลุ่มเหตุที่เข้าไปค้นคืออะไร
อันนี้คือตัวสำคัญนะเท่ากับเจ้าหน้าที่ของรัฐไปละเมิดสิทธิ์ชาวบ้านนะ
แล้วน้องเขาถูกขังอย่างนี้ แล้วทำยังไง
สำคัญนะอย่างกรณีน้องปลาเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจค้นก็ไม่มีหมายค้น
แล้วก็ไม่รู้ได้ชี้แจงหรือเปล่าว่าที่เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยมีเหตุผลอะไร
เพราะว่าคดียาเสพติดโทษหนักเหมือนที่อาจารย์ประเมฆบอก
ก็จะเหมือนกับที่ไปที่บ้านสารวัตรแย้แล้วเจอคุณแม่ใช่ไหม

ซึ่งอาจารย์ปรเมฆบอกว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะมาปกป้องอะไรผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหานะ
เพียงแต่ว่าสองกรณีนี้คือเจ้าหน้าที่มาไม่มีหมายค้น
และเอาละเขาเซ็นรับพัสดุแต่เขาไม่ได้เป็นคนเปิด
ใช่ค่ะคือเขายังไม่ได้หยิบกล่องมาเขาไม่ได้เป็นคนเปิดเองแต่แค่เซ็นรับแต่กล่องอยู่ในมือเจ้าหน้าที่อะ
และเจ้าหน้าที่เป็นคนเปิดกล่องแล้วเจอยาเสพติดเนี่ยตรงนี้ถือว่าเขาครอบครองหรือยังอะเขาผิดไหมอะ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าเจอลักษณะแบบนี้ แล้วเราจำเป็นต้องเปิดให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วล่ะ ค่ะ
เขามีสิทธิ์ที่จะไปหาพยานมา เพื่อจะมาดูนะมาดูกันนะว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันเจออะไรบ้าง ใช่ค่ะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ อันนี้น่าสนใจนะคะเป็นสิทธิ์เบื้องต้นนะคะ
ที่ประชาชนทุกคนควรจะรู้นะคะก็ถือเป็นอุทาหรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะตามให้เรื่องของน้องปลา